เหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชนะคะสามีฆ่าภรรยาค่ะ
ฆ่าภรรยาเสร็จแล้วก็ชิงทรัพย์ไปด้วยทั้งทองคำทั้งเงินสด
แล้วก็ขับกระบะหลบหนีไปนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยไปเจอกระบะแล้วก็จับตัวคนร้ายได้
แต่ก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ก่อนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายที่ได้เห็นภรรยา ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะครับ
อันนี้ก็คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดร้านทองค่ะในตลาดอำเภอบังขัน
นายชายาผู้ต้องหาขับรถกระบะไปจอดหน้าร้านแบบนี้ ประมาณบ่ายโมงห้าสิบแปดนาทีเมื่อวานอืม
แล้วก็นางกรยาคนนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้ลงจากรถมาก็คือภรรยานะคะ

นี่ค่ะเป็นช่วงหลังจากที่นายชัยยาพาภรรยากับลูกสาวกลับจากกินข้าวที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ก่อนกลับบ้านนางกัลยาเขาแวะร้านทองไปไถ่สร้อยข้อมือน้ำหนักสองบาทจำนำเอาไว้เมื่อเดือนก่อน
นี่นะคะ เนี่ยพอบ่ายสองโมงหนึ่งนาทีนางกัลยาเดินออกมาขึ้นรถนี่คือภาพสุดท้ายนะ
ภาพสุดท้ายของผู้เสียชีวิตนะคะ พอแวะร้านทองอะไรกันเสร็จนายชายาก็ขับรถไปส่งลูกสาวที่บ้าน
แล้วก็ขับรถพานางกรยาเข้าไปในสวนปาม แล้วก็ลงมือก่อเหตุค่ะฆ่าเธออย่างโหดเยี่ยม
ไปดูสภาพศพกันก่อนสภาพศพของนางกรยาอายุสี่สิบห้าปีโดนยิงนะคะ
กระสุนเข้าหน้าอก เข้ากกหูข้างขวากระสุนฝังใน ศพถูกพบในสวนปาล์มน้ำมัน
ที่อำเภอบังขันจังหวัดนครศรีธรรมราช นายชยาแสงมณีอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้เป็นสามีเนี่ยค่ะขับรถกระบะของผู้ตายหนีไป ผู้ชายคนนี้เพิ่งคบหากับผู้ตายได้สองเดือน
คุณผู้ชมดูสิคะสองเดือนแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
รถกระบะที่ขับหนีก็คือกระบะสีดำนะคะทะเบียนผอพึ่งชอชิงเจ็ดเจ็ดสามห้านครศรีธรรมราช
เป็นของผู้ตายเขา สิ่งของของผู้ตายหายไปก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาทเงินสดโทรศัพท์มือถือสุดท้ายศาลจังหวัดที่ทุ่งสงนะคะ
อนุมัติหมายจับนายชายา ล่าสุดเที่ยงคืนที่ผ่านมาเจอรถก่อนเลย
รถกระบะที่นายชายาขับหนีค่ะ รถกระบะหนีไปจอดทิ้งไว้
หลังโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ในพื้นที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ตอนแรกเจอแต่รถก่อนนะคะยังไม่เจอตัวผู้ต้องหา
ก็ยึดรถไปตรวจสอบที่สพบังขัน ตรวจสอบในรถมีกระป๋องเบียร์เปิดแล้ว
มีแก้วน้ำมีกระเป๋าสะพายผู้หญิงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอย่างละเอียด
ทั้งด้านในทั้งด้านนอกรถเพื่อหา ดี เอ็น เอ เก็บลายนิ้วมือแฝง
ตรวจคราบเขม่าวดินปืนและคราบเลือด วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตร ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ ก็คือในสวนปาล์มนะคะ
มันจะเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีสวนปามอยู่ด้วย ตำรวจชุดสืบสวนเขาก็ลงพื้นที่ไป
ไปหาหลักฐานเพิ่ม ตรงจุดเกิดเหตุมันก็ลายล้อมไปด้วยสวนปาล์มอะค่ะ
ห่างจากจุดที่พบร่างของผู้เสียชีวิตสักยี่สิบเมตรเป็นบ้านของชาวบ้าน
ก่อนเกิดเหตุลูกชายเจ้าของบ้านเขาอยู่คนเดียวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงรถขับมาจอด
แต่ได้ยินเสียงปืนนะคะได้ยินเสียงปืนสองนัดตอนนั้นคิดว่าคนจุดประทัดไล่สัตว์
ตอนกำลังจะออกนอกบ้านสังเกตเห็นรถกระบะขับออกไป ขับออกไปจากลานสวนปามหน้าบ้าน
แต่เขาก็ไม่ได้เอกใจสงสัยอะไรจนมีเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยมีศพอยู่ที่ลานสวนปาม
ก็เลยบอกพ่อให้รีบแจ้งตำรวจ ที่ผ่านมาตัวนายชายาเขาก็จะชอบขี่รถจักรยานยนต์แวะเวียนไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
เนื่องจากว่าที่บ้านเปิดรับมีดกรีดยางก็จะไปทักทายชาวบ้านชวนพูดคุยตามปกติ
แต่ก็ไม่เคยพาผู้หญิงมาที่นี่
อืมกี่นัดคะ ช่วงครับเผื่อนขึ้นมาตาม
ไปด้านเงา มันบอกว่ามีคนนอนคนเป็นลม พุ่งวิ่งมาเลยโว้ยน่ะเป็นเหลือกับ พุ่งวิ่งเข้าบ้าน
ไปหาตัวรับไปหาแม่ไปโบกคุณ ตู้เขามาครับ แล้วตอนนั้นเห็นรถไหม
รถอินครับอินโอไปไกลเลยครับ
สีหน้าลึกครับ อืมแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีศพ อืม จำได้ไหมว่าเป็นรถของใครเคยเห็นไหมว่าเข้ามา ไม่เคยเห็น เขารีบขับไหม ใช่ครับ ไม่เคยเห็นครับรถคันนั้น ใช่ครับ ก็ปกติครับประมาณปกติครับ คือบ้านพอเรา

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตัวนายชายาเป็นสามีใหม่ของแม่
เคยพูดว่าจะพาแม่ไปฆ่า

เคยพูดประโยคแบบนี้แต่ก็ไม่มีใครเอกใจ
ก็คิดว่าพูดเล่นพูดหยอกล้อไม่มีใครคิดว่าจะกล้าทำไงคะ
ก่อนเกิดเหตุนายชายาก็พานางกรยาและลูกสาว
กินข้าวที่ร้านอาหารที่อำเภอทุ่งสงศ์
ตอนที่เดินทางกลับบ้านทั้งคู่ทะเลาะกันในรถ
แล้วก็แวะร้านทองที่ตลาดบางขัน
ที่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปตั้งแต่ต้น
ก็จะเห็นว่าตัวผู้ตายเขาไปถ่ายทองมาสองบาท
พอเสร็จธุระจากร้านทองขับรถกลับบ้านไปส่งลูกสาวก่อน
แล้วนายชายาขับรถพานางกรยาไปเคลียร์
เหมือนกับว่าตั้งใจจะไปเคลียร์กันในสวนปาม

นายชายาเลยยิงใส่เลย
ชักปืนออกมายิงใส่นางกรยาเลย
แล้วเอาสร้อยทั้งสร้อยคอทั้งสร้อยคอมือที่เป็นทองคำอะนะคะ
เอาทรัพย์สินเข้าไปด้วยแล้วก็หลบหนีไป
คือทิ้งศพเขาไว้แต่เอาทองเขาไปด้วยเอารถไปด้วย
เอามือถือเอาเงินไปอีกเอาไปทุกอย่างเลยอะ

โมงเย็นค่ะตำรวจจับได้ค่ะ

จับได้แล้วนายชายาแสงมณีอายุห้าสิบสี่คนนี้
ไปจับได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี

จับได้ก็นำตัวไปที่สภ.บางขันค่ะ

เขาไม่ยอมตอบคำถามอะไรนักข่าวเลยนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนนิดนึง
นี่นะคะคือในชายาผู้ต้องหาคนที่ใส่หมวกสีขาวคนนี้นะคะ

สุดท้ายรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เขายอมรับว่าเอาปืนยิงภรรยาจริง
แต่เขาปฏิเสธเรื่องทรัพย์สินของภรรยาค่ะ

สร้อยข้อมือทั้งสร้อยคอทั้งมือถือทั้งเงินสด

แต่เขาบอกว่ามูลเหตุจูงใจมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทะเลาะกันกับภรรยา
ส่วนปืนเนี่ยเป็นปืนที่เขาพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็นำตัวนายชายาเข้าห้องสอบสวนนะคะ
ลูกสาวค่ะเป็นลูกสาวกับภรรยาเก่าอะนะ
รวมถึงแม่ของนายชายาก็มารอเจอนะคะ
แล้วก็ร้องไห้เพราะรู้ข่าวว่านายชายาไปก่อเหตุแบบนี้แล้วก็โดนจับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พูดคุยทำความเข้าใจกับญาติ
แล้วก็เล่าถึงขั้นตอนการดำเนินคดี

ไม่คาดคิดว่าฝ่ายหญิงจะคบหากับลูกชายแม่
ที่ผ่านมาลูกชายแม่ก็ดูรักฝ่ายหญิงดีนะ
ลูกสาวของนายชายาที่เป็นลูกกับภรรยาเก่านะคะ

พ่อไปอยู่กินที่บ้านของฝ่ายหญิงเพราะว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้ว ครับ
ส่วนที่มีข่าวว่าพ่อมีหนี้สิน
ขโมยทรัพย์สินของผู้ตายไป
ลูกสาวของนายชายาบอกไม่เชื่อว่าพ่อจะเอาทรัพย์สินไป
ล่าสุดที่มีข่าวว่าพ่อไปขายที่ดิน

ได้เงินมาแสนนึงแบ่งให้ลูกหมื่นนึง
ส่วนเงินที่เหลือก็รู้สึกว่าก็เอาไปดูแลทางฝ่ายหญิงนะ

ส่วนบรรยากาศที่สำนักสงฆ์บางปริกอำเภอบางขัน

ลูกสาวที่อยู่ในเหตุการณ์
ตำรวจยังสอบปากคำไม่เสร็จเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าลูกสาวอีกคนก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ

ทั้งที่แม่เธอก็รักนายชายา

แต่ที่ผ่านมานายชายาแปลกมากพกปืนตลอดเลย

แล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร

อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับแม่ของเธอนะคะ

ขโมยทรัพย์สินของแม่เธอไป

แล้วในที่เกิดเหตุมันก็ไม่มีใครอืม

เธอก็สงสัยแบบนี้นะคะ

แล้วถึงเวลาก็เนี่ยฮะคนมีปืนนะนะ
พอตัดสินใจอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็แบบโอ้โห